นี่เลยค่ะคุณผู้ชมไม่ต้องรอแล้วนะคะ
ใกล้เข้ามาแล้วสำหรับโครงการสามชของรัฐบาล
ชิมช็อปใช้ฟอร์ทน.
ฟังทางนี้ค่ะใครที่รออยู่นะคะ
ทีนี้ก็ถามกันต่อแล้วค่ะว่าเงิน หนึ่งพัน บาทที่รัฐบาลจะแจก
ให้ชิมให้ช็อปให้ใช้เนี่ยสามารถซื้อเหล้าได้ไหม
ซื้อบุหรี่ได้ไหมคำตอบออกมาแล้วนะคะ
ล่าสุดค่ะผู้อำนวยการสำนักงานเศรษฐกิจการคลัง
ของกระทรวงการคลังนายลวรนแสงสนิท
บอกว่าสามารถซื้อได้
เอาล่ะคุณผู้ชมที่อยากจะใช้เงินหนึ่งพันบาท
โครงการนี้ท่านฟังดีต้องทำยังไงบ้าง
อย่างแรกเลยนะคะกระทรวงการคลังจะเปิดให้ลงทะเบียน
คือวันที่ยี่สิบสามกันยายนนี้เป็นวันแรก
ท่านต้องไปลงทะเบียนในเว็บไซต์
พอลงทะเบียนเสร็จปุ๊บไปโหลดเลยค่ะ

โหลดแอปพลิเคชันที่ชื่อว่าเป๋าตังมารอไว้เลย
หลังจากนั้น ยี่สิบเจ็ด กันยายนถึง สามสิบ กันยายน
อันนี้เป็นระยะเวลาของการใช้เงิน
ถ้าเกิดว่าท่านได้รับเงินแล้วครั้งแรก
ท่านต้องใช้เลยนะคะภายในสิบสี่วัน

เงินที่เหลือใช้ได้ยาวไปจนถึงสามสิบพฤศจิกายน

ส่วนผู้ประกอบการต้องโหลดแอปพลิเคชันที่ชื่อว่าถุงเงินมาไว้เลย
ตอนนี้มีผู้ประกอบการร้านค้าร่วมลงทะเบียน
โครงการนี้ หนึ่งแสนสามหมื่นห้าพัน แห่งเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ
เพราะฉะนั้น กระทรวงการคลังบอกว่า
ใช้ได้ง่ายมากสำหรับแอปพลิเคชันทั้งสองนะคะ

ลงทะเบียนวันแรก ยี่สิบสาม กันยายน
เปิดให้ลงทะเบียนได้ หนึ่ง ล้านคนต่อ หนึ่ง วัน เดี๋ยวดิฉันรีบเลย

ผ่าน แต่จะทันคนอื่นเขาไหมเนาะนะฮะ
ไปลงทะเบียนแล้วรอสักสองสามวันนะครับ